อีกหนึ่งอย่างที่ดิฉันชอบทานมากคือกล้วย
กล้วยเนี่ยเวลาจะทานกล้วยแล้วโอ้โหถ้าปลูกเองที่บ้านนะ
เราก็ต้องเดินเข้าไปไปตัดบางคนบอกว่าปลูกมาสี่ปีแล้วกล้วยไม่เห็นออกเลย
จะไปตัดทิ้งแล้วฟันทิ้งแล้วแต่ปรากฏว่าไปเจอกล้วยมันแทงปลีออกมาแบบแปลกประหลาดอีกแล้ว
แทงออกมากลางลำต้นแม่คิดว่าจะได้กินกล้วย ได้เลขซะอย่างนั้นนะคุณ สุดท้าย
มาที่บ้านนี้ค่ะบ้านเลขที่ สองหนึ่งหนึ่งทับหนึ่งเก้า หมู่ห้านะคะ
ไปถูกบ้านนะคะคุณค่ะอยู่ที่ตำบลบ้านฉางอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองเหมือนกันเลย
ที่บ้านหลังนี้เนี่ยเจ้าของบ้านเขาบอกว่าพบกับปลีกล้วยประหลาดเกิดขึ้น
ที่บอกว่าประหลาดเนี่ยดิฉันบอกคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่ก็คือลักษณะของปลีกล้วยเนี่ย
มันเกิดในที่ที่มันไม่ควรเกิด
มันเกิดตรงไหนอะ มันแทงออกมางอกออกมากลางลำต้นแบบนี้ค่ะคุณ
เห็นแบบนี้แล้วใครก็ต้องแปลกอกแปลกใจแหละ
เพราะว่าแต่ก่อนที่จะมาพบปลีกล้วยประหลาดนี้
เจ้าของบ้านก็คือคุณวรรณรสวรเสนาเนี่ยเขาเล่าให้ฟังนะบอกว่า
แม่ตั้งใจว่าจะออกมาฟันต้นกล้วยที่ปลูกไว้เนี่ยทิ้งซะแล้ว
เพราะว่าปลูกมาสี่ปีไม่เคยได้กินกล้วยสักลูกนึง
ออกมาฟันต้นกล้วยทิ้งแต่ว่าพอเดินออกมาจะมาฟันต้นกล้วยต้นนี้แล้ว
พบว่ามันมีปลีกล้วยแตกหน่อขึ้นมากลางลำต้นนี่นะ
ก็คิดว่าเอ๊ะหรือว่าเราจะได้กินกล้วยแล้ว
แต่ดูไปดูมาปลีกล้วยที่แทงออกมาเนี่ยมันดันแทงออกมากลางลำต้นซะอีกอะ
จากนั้นก็เลยรู้สึกว่าประหลาดใจมากก็เลยไปเล่าเรื่องราวนี้ให้กับลูกสาวฟัง
ซึ่งลูกสาวเขาบอกว่าเขาฝันฝันว่ามีผู้หญิงเนี่ยใส่ชุดไทยสบายเฉียง
เดินอยู่ริมกำแพงบ้านพอดี พอนึกขึ้นได้เอ๊ะเอายังไงดี
ก็เลยนำผ้าสามสีมาผูกมาพันเอาไว้รอบต้นกล้วยต้นนี้
แล้วก็นำดอกไม้ถูบเทียนน้ำแดงเครื่องเส้นไหว้ต่างมากราบไหว้
เพราะเชื่อว่ากล้วยนี้มีนางตานีอาศัยอยู่นะคะ แล้วก็เป็นต้นกล้วยที่จะมาให้โชคให้ลาบอีกด้วย
เขาเชื่อแบบนี้แถมยังบอกอีกด้วยนะว่าถ้าหากมีคนจะมาขอมากราบไหว้
ขอโชคขอลาบต่างยินดีนะคะยินดีจะเปิดบ้านให้เข้าดูเลย
ก่อนที่ผลสลากินแบ่งรัฐบาลจะออกในงวดต่อไปนี้
ย้ำบ้านเลขที่อีกที
ไม่ใช่ที่ย้ำเนี่ยเพราะว่าเขาบอกว่าเขายินดีจะเปิดบ้าน
จะได้ไปถูกให้แบบว่าใครที่สนใจเนี่ยเข้ามาดู
เดี๋ยวไปไปกดออดบ้านอื่นบ้านนี้ไม่ได้ปลูกกล้วย
บ้านเลขที่อะไรนะ สองหนึ่งหนึ่งทับหนึ่งเก้า

ค่ะสองหนึ่งหนึ่งทับหนึ่งเก้า พอแล้ว อืม เดี๋ยวจะเข้าใจผิดนะ
ลองดูอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเหมือนกันเนาะ
แต่ว่าเจ้าของบ้านเขาก็เชื่อแบบนั้นว่าอ้าวสงสัย

ไม่รู้จะได้กินกล้วยหรือว่าจะได้เลขกันแน่นะ